ทำให้ทีมจากต่างประเทศไม่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้นะครับ
เพื่อทำการแข่งขันในโทรเมนต์ระดับนานาชาติ
ด้วยเหตุนี้เองครับทัพช้างศึกจึงไม่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัด
โดยการเรียกผู้เล่นเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
เช่นเดียวกับรอบนี้ครับซึ่งถือเป็นการเก็บตัวครั้งสุดท้ายของปีนี้
จึงได้มีการอุ่นเครื่องกับทีมไทยลีกออสตาร์ขึ้นนะครับ
โดยล่าสุดได้มีการประกาศ ยี่สิบสอง นักเตะของทัพไทยลีกออสตาร์

ซึ่งนำมาโดยจอมบักโจ้ดาวสันโวไทยลีกที่ยิงไปแล้ว แปด ประตู
กับสุโขทัย เอฟ ซี วิลเลียมเอลิเก้จากพีทีประจวบ เอฟ ซี

แล้วก็เลอโดอัสซัมเซาจากนครราชศรีมา เอฟซี นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีนักเตะไทยที่ถูกเรียกติดมาอีกห้าคน
ประกอบไปด้วยกัมพลปฐมอัฐกุลผู้รักษาประตูจากระยองเอฟซี
ชนมพงศ์เกิดแก้วนครราชศรีมาเอฟซี
ชาววัดวีรชาติจากบีจีปฐุมยูเนเต็ด
และรังสรรวิรุณศรีกับสหรัฐสนทิสวัสดิ์จากชมบุรี เอฟ ซี นะครับ
โดยอดีตกุญซือทูแบงคอกยูเต็ดเปิดเผยว่า
เข้าใจดีว่าบางสโมสรต้องการพักผู้เล่นบางคนไว้

และต้องระมัดระวังอย่างมากในช่วงเก็บตัวตลอดสามวัน
ซึ่งเราจะให้นักเตะแต่ละคนลงเล่นแค่ สี่สิบห้า นาที
และผมสามารถการันตีได้ว่าเราจะสร้างความบันเทิงให้กับแฟนบอล ด้วย
ด้วยเกมลุกที่น่าตื่นเต้นนะครับ
ขณะที่อากิรานิชิโนหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยชุดใหญ่
ตัดสินใจเรียกปวีจันทเตมีปราการหลังจากสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี
เข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งลายนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันนัดกระชับมิตร
ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมไทยลีกออสตาร์
โดยประกันหลังจากสโมสรราชบุรีมิตรผลเอฟซี
จะตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้

ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายน
พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่มีการประกาศรายชื่อไปก่อนหน้านี้นะครับ
สำหรับปวีจันทะเตมีเคยมีโอกาสลงเล่น
นามทีมชาติไทยหนึ่งนัดในศึกฟุตบอลชิงถ้วย
พระราชทานคิงครับครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อย
ในเกมนัดชิงอันดับสามที่ทีมชาติไทยแพ้อินเดียศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
โดยมีโค้ดโตยศิริษักยอดญาติไทยเป็นเฮดโค้ดในครั้งนั้นนะครับ
เกมคู่นี้ระหว่างทีมชาติไทยพบกับไทยลีกออสตาร์
จะแข่งขันในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้
ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ